จะใช้อะไรก็ตามเนี่ยนะคะคือใช้สิ่งนั้นให้ถูกต้องด้วย

พูดถึงยางคุณยางก็เปรียบเสมือนเป็นขาเราเลยนะ

แล้วก็แน่นอนค่ะยางช่วยเรื่องระบบเบรก
เมื่อเราไปเจอรถไปเจอถนนที่ขุขระหรือว่าถนนลื่น
ดังนั้นการที่ยางมีคุณภาพดีมีสภาพดี
จะช่วยให้คนขับขี่รู้สึกอุ่นใจแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นเราจะใช้อย่างไรดูแลรักษาอย่างไร
คุณผู้ชมคะ นอกจากการเลือกยางรถยนต์
ให้เหมาะสมกับสภาพการขับขี่เพื่อความปลอดภัยแล้ว
การเติมลมยางให้ถูกวิธีก็จะเป็นการเพิ่มความมั่นใจ
และความปลอดภัยในการขับขี่ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ที่สำคัญยังเป็นการยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้น
แถมยังประหยัดเงินในกระเป๋าสตางค์ของคุณอีกด้วยนะคะ
ในวันนี้พลอยก็เลยมีทริปเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับวิธีการเติมลมยางให้ถูกวิธีมาฝากกันค่ะ
หน้าที่ของยางรถยนต์มีมากมายและสำคัญเกินกว่าภาพลักษณ์ที่เห็นว่าเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบชิ้นหนึ่งของรถนะคะ
ทำให้หลายคนไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกับวัตถุกลมๆชิ้นนี้สักเท่าไหร่นัก
ทั้งที่ความจริงแล้วยางเป็นส่วนหนึ่งของรถเลยก็ว่าได้เพราะต้องรับหน้าที่อันหนักอึ้ง
ทั้งสร้างแรงเสียดทานกับพื้นถนน รวมถึงในขณะเร่งความเร็วหรือเลี้ยวรถ
และที่สำคัญคือการเบรก นอกจากนี้ยังต้องทนการกดดันจากน้ำหนักของรถ คนและสัมภาระอีกด้วย
สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่ทำร้ายหน้าสัมผัสและโครงสร้างของยางทั้งนั้น
เติมลมยางเมื่อยางเย็นอันที่จริงแล้วควรเช็คลมยางในขณะที่ยางเย็น
หรือก่อนการใช้งาน แนะนำตอนเช้าก่อนขับออกไปทำงานก็ได้ค่ะ
เพราะเมื่อล้อเริ่มหมุนยางก็จะเกิดการเปลี่ยนรูปทำให้อากาศภายในเกิดการเคลื่อนไหว
จนทำให้เกิดความร้อนขึ้น แล้วจะทำให้ค่าที่ได้จากการวัดแรงดันผิดเพี้ยนไป
เพราะฉะนั้นควรเติมลมยางเพิ่มขึ้นอีก สอง ปอนด์เมื่อเติมลมขณะยางร้อน
เพื่อชดเชยความดันอากาศที่ขยายตัว ส่วนการสูบลมยางกรณียางใหม่
ให้เพิ่มความถี่ในการตรวจเช็คลมยางให้มากกว่าปกติ
เนื่องจากโครงยางในช่วงนี้จะมีการขยายตัวทำให้ความดันลมยางลดลง
และเพื่อป้องกันลมรั่วซึมที่วาว ควรเปลี่ยนวาวและแกนวาวทุกครั้งที่เปลี่ยนยางใหม่
และปิดฝาวาวหรือจุ๊กลมตลอดเวลาค่ะ
ส่วนยางอะไหล่ให้ตรวจเช็คลมยางให้ถูกต้องทุกครั้งอยู่เสมอนะคะ
ลับในการเติมลมให้ได้แรงดันที่พอดี
ก็คือเติมให้รู้สึกว่าเกินจุดพอดีไปสักนิด
จากนั้นวัดแรงดันใหม่แล้วค่อยปล่อยลมออกจนได้ค่าที่เหมาะสม
วิธีนี้จะง่ายกว่าค่อยเติมลมขยักขย่อนทีละน้อย
ทั้งนี้แรงดันที่เหมาะสมสำหรับยางล้อหน้าและล้อหลังอาจไม่เท่ากัน
และล้อแต่ละล้อสามารถถอดมาสลับตำแหน่งกัน โดยปกติควรสลับทุกๆ หมื่น กิโลเมตร
เพื่อให้ดอกยางสึกกร่อนสม่ำเสมอกันทุกล้อ ซึ่งการสลับเปลี่ยนตำแหน่งล้อควรทำที่ศูนย์บริการนะคะ